ในขณะที่ภาพยนตร์เรื่องสปอร์ตไลท์

ที่ไปตีแผ่การล่วงละเมิดทางเพศ

ได้รับรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม

ออสเตรเลียได้ให้ปากคำผ่านวีดีโอลิงค์
ข้ามทวีปเพื่อที่จะเป็นพยานนะครับ

มีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศ
เมื่อกว่า สี่สิบ ปีก่อน
ถึงแม้ว่าปัญหานี้จะได้รับการเปิดเผย

แต่หลายฝ่ายก็ยังคงมีความหวังนะครับว่า
กระแสจากรางวัลออสการ์ในปีนี้
จะช่วยกระตุ้นเตือนสังคมและศาสนาจักร
ให้เร่งหาทางแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืนครับ
นี่คือการให้ปากคำของพระคาดินันจอร์จเพล
นักบวชอาวุโสนิกายโรมันคาทอลิกชาวออสเตรเลีย

ผ่านทางวีดีโอลิงก์จากห้องพักโรงแรมในกรุงโรมของอิตาลี
ต่อคณะกรรมธิการแห่งชาติของออสเตรเลีย
ว่าด้วยการตอบสนองเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็ก
เพื่อสอบสวนว่ามีส่วนรู้เห็น
เกี่ยวกับพฤติกรรมชื่นชอบการมีเพศสัมพันธ์กับเด็ก
ของบรรดาบาทหลวงในเมืองบาลาแรตในรัฐวิคตอเรีย
ทางตอนใต้ของออสเตรเลียหรือไม่
โดยบรรยากาศตลอดทั้งสี่วันที่ผ่านมาก็เป็นไปอย่างเคร่งเครียด
และแม้ว่าพระคาดินันเพลจะไม่ถูกตั้งข้อหา
แต่ก็ต้องผ่านกระบวนการไต่สวนด้วย
เนื่องจากเคยประจำอยู่ที่โรงเรียนสอนศาสนา
แห่งเดียวกันกับบาทหลวงเจอรัลริดเดล
ที่ถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศเด็กถึงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน

ซึ่งพระคาร์ดินัลรายนี้ก็ได้ปฏิเสธเรื่องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาวทั้งหมดด้วย
อย่างไรก็ตามเขาก็ได้ยอมรับในวันสุดท้ายว่า
เคยมีนักเรียนแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับการประพฤติตัวไม่เหมาะสมของนักบวชกับเด็กชายเมื่อ สี่สิบหก ปีก่อน
แต่ที่เขาไม่ได้ดำเนินการใดอย่างทันท่วงทีนั้น
ก็เป็นเพราะนักเรียนรายนั้นไม่ได้ร้องขอ
พระคาร์ดินัลจอร์จเพลให้คำมั่นว่าจะทำทุกวิถีทางหลังจากนี้
เพื่อช่วยให้อัตราการฆ่าตัวตาย

จากบาทหลวงนิกายคาทอลิกลดลง
และหยุดการกระทำทารุณกรรม

กับกลุ่มผู้รอดชีวิตชาวออสเตรเลีย

เพื่อติดตามการไต่สวนครั้งนี้อย่างใกล้ชิด
ตีสิริเซวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน Not a priest or a cardinal or a